ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันต่อเลยนะคะคุณผู้ชม
ไปกันที่เรื่องของอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นกันหน่อยนะคะ
อุบัติเหตุนี้เป็นกระบะกับรถสิบแปดล้อ
กล้องหลังรถบันทึกภาพเอาไว้ได้
เพราะว่ากระบะเนี่ยแซงไหลทางแซงฝั่งซ้าย
แล้วดูนะคะรถสิบแปดล้อเขาก็กำลังออกตัวพอดี
ดูสิคือทำให้รถสิบแปดล้อเนี่ยพอออกตัวไปแล้ว
กระบะก็เลยฉลับขึ้นมาชนกับเสาไฟจราจร
เสาไฟจราจรขาดเลยนะคะคุณผู้ชม

เกิดขึ้นที่สี่แยกไฟแดงท่าสะอ้านถนนสิริโสธร
อยู่ที่อำเภอบางปะกงจังหวัดฉะเชิงเทรานะคะ

หลังจากนั้นยังมีภาคต่อค่ะ
บอกคุณผู้ชมก่อนฝ่ายเขียวก็คือคนขับรถพ่วงสิบแปดล้อ
นายพิชัยชักชวนวงอายุ สามสิบห้า ปี
กับฝ่ายแดงคือนายกิ่งเพชรหงีใจงามอายุสามสิบปี
เป็นคนขับรถกระบะลงมาโต้เถียงกันค่ะ
สรุปคือใครชนใครกันแน่
เดี๋ยวดูจังหวะวินาทีนี้กันนะคะที่เขาโต้เถียงกันค่ะ จังหวะผมผมผมจะแซงรถพ่วงครับ

แล้วสาเหตุที่ต้องเถียงกันเพราะอะไรรู้ไหม
เพราะว่าตำรวจเนี่ยแจ้งว่าค่าเสียหายของเสาไฟสัญญาณจราจรเนี่ยนะคะ
มันอยู่ที่หลักแสนบาทขึ้นไปไงคุณ
ทั้งขาเสาขาซ่อมขาอำนวยการจราจร
แล้วสุดท้ายยังตกลงกันไม่ได้นะคะตรงสี่แยก
ทั้งสองฝ่ายก็เลยต้องไปตกลงกันต่อที่โรงพัก
หาคนรับผิดชอบค่าเสียหายของทรัพย์สินทางราชการ
ก็คือเสาไฟสัญญาณจราจรต่อไปนะคะ
ส่วนอีกเหตุหนึ่งค่ะคุณผู้ชมเป็นพาดหัวหน้าหนึ่งวันนี้ด้วย
วิดย่างสดดาราแกรมมี่ซีรีส์บังเอิญรัก

เหตุการณ์นี้เป็นรถตู้เช่าเหมาของทีมนักแสดงซีรีส์วัยรุ่นนะคะ
กำลังจะเดินทางไปถ่ายทำมิวสิกวีดีโอที่เชียงใหม่
แล้วก็วิ่งมาถึงถนนขาขึ้นดอยขุนตาน
ในช่วงอำเภอห้างฉัดจังหวัดลำปางเนี่ยนะคะ และทีนี้รถตู้เนี่ยแก๊สรั่ว
คนขับเนี่ยจอดรถลงมาดูแล้วก็ระหว่างนั้นเนี่ย
รถตู้มันเลื่อนถอยหลังอะค่ะคนขับก็พยายามแล้วอะ
ดันท้ายรถแต่ว่ารถตู้ไม่หยุดนะคะ
หลังจากนั้นรถบรรทุกวิ่งตามทางปกติก็พุ่งชนท้ายรถ
ทำให้คนขับรถตู้ได้รับบาดเจ็บแล้วก็ดูสิคะ
สภาพอย่างที่คุณผู้ชมเห็นคือมีควันขึ้นขโมงเลยนะคะ
นักแสดงแล้วก็ผู้โดยสารบนรถทั้งหมดเจ็ดคนก็รีบหนีตายลงมา
ไฟเนี่ยลุกพลึบขึ้นมาเผารถตู้ทั้งคันจนวอดเสียหายนะคะ